เป็นภาพ เนี่ยเป็นภาพผู้ชายกับผู้หญิงจับมือกันนะคะ
ซึ่งมือของผู้หญิงเนี่ยมีแหวนอยู่ที่นิ้วนางด้านซ้าย
สายสื่อบนโลกโซเชียลของเรามีหรือจะรอช้ารีบเข้าไปขุดคุยกันใหญ่เลยนะคะ
แต่งานนี้ดูเหมือนว่าคดีจะพลิกนะจ๊ะ
คือประเด็นถ้าพี่ต้าอัพอย่างเดียวแล้วไม่แท็กเนี่ยก็ยังไม่ว่าอะไร
แต่นางแท็กไงประเด็นคือนางแท็ก
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยตาลุกวาวกันกลางดึกเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่หนุ่มนาวินต้าเขาได้โพสต์ภาพมือสองมือของชายหญิงจับกัน
แต่ที่นิ้วนางด้านซ้ายของฝ่ายหญิงเนี่ยสวมแหวนเพชรเม็ดงามเอาไว้ด้วย
พร้อมกับแท็กถึงหวานใจไม่รู้ว่าเป็นหวานใจตัวจริงหรือเปล่านะคะ
สำหรับน้ำหวานพัศวีแต่ไม่มีแคปชั่นอธิบายความใดเพิ่มเติม
แถมที่สำคัญคุณผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มต้าเขายังเข้ามาคอมเมนต์
แสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกด้วยเลยทำให้ชาวโซเชียลเนี่ยต่างก็ตีความแล้วว่า
น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ของนักแสดงหนุ่มที่ขอแฟนสาวแต่งงาน
แล้วต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันแบบทั่วหน้านะคะ
แล้วก็มีบ้างที่คอมเมนต์แบบว่าติดตลกนะคะว่าหากประกาศชัดเจนขนาดนี้
ก็ทำให้สาวอกหักไปอีกหลายรายเลย
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็พยายามติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มต้า
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้นะคะ
ว่าคือคนคงโทรแทบสายจะไหม้อะ
ใช่ก็คือพยายามอยากจะรู้ว่าจะแต่งจริงหรือเปล่า
แต่คือคุณคดีมันพลิกไง
เพราะว่ามีเว็บเพจดังเขาเปิดประเด็นว่า
สาวน้ำหวานพัสวีเขาได้มีการโพสต์รูปภาพ
เขาได้มีการตอบกลับแฟนคลับคนนึงนะคะ

คือแฟนคลับเนี่ยไปเม้นต์ในอินสตราแกรมบอกว่าชอบพี่มากเลย

พี่เขาก็เลยตอบไปว่าไม่ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ

ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันนะคะว่าตกลงแล้วคู่นี้ยังไง